สวัสดีค่ะค่ะท่าววาศยไทายสด

คือหลายคนตามกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะ

แล้วก็เชื่อว่าข่าวในหลายช่วงลงหมดเลย
กรณีที่สายไหมที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่มีตอนแรกเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่า
มีเสียงปืนดังแบบกราดยิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเสร็จแล้วพอไปตรวจสอบบอกว่าเป็นชายคลุ้มคลั่ง อืม
กราดยิงแต่ว่ายังดีที่มันอยู่ในบ้านพัก

ใช่แล้วไม่รู้ว่าจะออกจากห้องพักตอนไหน

ใช่ค่ะพอตำรวจได้รับแจ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการจัดหน่วยพิเศษก็คืออรินทราชสองหกนะคะก็ลงพื้นที่ไปเลยทีนี้พอลงพื้นที่ไปกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจมีอาการเครียดมา สองถึงสาม วันแล้ว
แล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก่อเหตุแบบนี้
เบื้องต้นข้อมูลที่ได้ก็อย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ
คือเครียดสะสมและมีอาการป่วยจิตเวชร่วมด้วย

เป็นตำรวจสันติบาลระดับสารวัตร

ซึ่งแน่นอนตำรวจที่ลงไประงับเหตุก็คือต้องทำตามยุทธวิธีก่อน
คือไปถึงเสร็จปุ๊บปิดล้อมกันพื้นที่
กันประชาชนที่อยู่โดยรอบออกจากพื้นที่ให้หมด
เพื่อ ที่ ป้องกันใช่ค่ะเผื่อมันบานปลายหรืออะไรยังไงเพื่อความ ปลอดภัย

ซึ่งเขาบอกว่า จริงแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือกำลังจะให้เพื่อนพาตัวไปรักษาอยู่แล้ว

ต้นสังกัดกำลังจะให้เพื่อนมาพาตัวไปรักษา

แล้วก็เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่มาจะพาไปรักษาค่ะ

แล้วก็เอาปืนยิงขึ้นฟ้า
ไม่ใช่สองนัดนะคะสองแม็กซ์ค่ะ

อย่างที่เห็นว่าลักษณะที่เกิดเหตุมันจะเป็นบ้านพัก
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็เหน็บปืนเอาไว้ที่เอวตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือค่อนข้างอันตรายอะค่ะ

เขาก็จะเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องจังหวัดที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเตรียมระงับเหตุแล้ว
มีบางจังหวะเปิดประตูชะโงกหัวออกมาดูด้วยว่ายังอยู่ไหมอะไรยังไงแบบไหน

ซึ่ง ยุทธวิธีแรกปิดล้อมกันประชาชนออกเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องเจรจาก่อน
ก็พยายามเจรจาจริงตั้งแต่บ่ายประมาณบ่ายโมงห้าสิบได้จนตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบเก้าแล้วค่ะก็ สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ยังเกิดอยู่
ซึ่งก็คือยังคงไม่เป็นผล
พันตำรวจโทกิติการแสงบุญสารวัตรสังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเนี่ยนะคะ
คือผู้ชายคนนี้ ยังคงยิงปืนออกมาเป็นสิบนัด ค่ะ
อรินทราชก็เสริมกำลังเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
รถพยาบาลมาเผื่อเอาไว้คือป้องกันทุกวิถีทาง
เผื่อว่าถ้าเหตุออกไปทางไหนก็คือเตรียมพร้อมเอาไว้ทุกด้านนะคะ

เบื้องต้นถ้าล่าสุดเนี่ยเห็นว่ายังมีการออกมายืนสูบบุหรี่
แต่ว่ายังถือปืนติดมือไว้ตลอดเวลา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงพื้นที่เนี่ยมีหน่วยอรินทราช
มีอุปกรณ์สำหรับยิงแก๊สน้ำตาและระเบิดควัน
มีโดรนมีหุ่นยนต์สอดส่องความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ตรงจุดเกิดเหตุเนี้ย
ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วพี่เคี่ยวนะคะพี่เคี่ยววิมลวันธรรมพักดี
ลองไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้กับพี่เคี่ยวกันหน่อยนะคะ
สัญญาณสดพร้อมแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดก็ยังคงมีการพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมในส่วนของสารวัตรการให้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่
จะเห็นว่าดิฉันมีการเปิดหน้าด้วยการใช้แมสนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะมีการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะเข้าไปเคลียร์สถานการณ์พื้นที่ด้านในนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพสดในขณะนี้บริเวณด้านหลังของดิฉัน
ก็จะเห็นว่ามีสื่อมวลชนจำนวนมากขณะเดียวกัน
ก็ สังเกตได้ยินเสียงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ในการที่จะพูดคุยในการที่จะใช้เครื่องขยายเสียงในการที่ใช้โทรโข่ง
ขอให้ทางสารวัตรการเนี่ยยอมมอบตัวหรือว่ายอมลงมาหาตำรวจแต่โดยดีนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะมีการใช้อุปกรณ์พิเศษใดนะคะ
ในการนำตัวของสารวัตรการลงมาบริเวณด้านล่างค่ะ
สารวัตรการนั้นชื่อเต็มจริงๆพันตำรวจโทกิติการแสงบุญอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าสารวัตรการ
ตอนนี้เราจะได้ยินนายพลตำรวจหลายคนสลับสับเปลี่ยนกันเกลี้ยกล่อมให้สารวัตรการเนี่ยลงมาพูดคุย
ลงมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่อยากที่จะใช้ความรุนแรงหรือว่าไม่อยากใช้อุปกรณ์พิเศษในการนำตัวลงมานะคะ
ในการเจรจาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนัก
แต่เราเห็นว่ามีการนำเอาญาติมีการนำเอาผู้บังคับบัญชานะคะ
ไปช่วยเหลือในการเจรจาเกลี้ยกล่อม
แต่ว่าก็ดูเหมือนไม่มีการตอบรับใดๆมาจากทางด้านของสารวัตรการเลยนะคะ
มีความพยายามอย่างเต็มที่ตอนนี้แปดชั่วโมงแล้วนะคะ
เพราะว่าปิดล้อมกันมาตั้งแต่สิบนาฬิกาจนถึงตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ก็ย่างเข้าชั่วโมงที่เก้าแล้ว
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาถึง
ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่กังวลใจก็คือเรื่องของกระสุนของผู้ก่อเหตุนะคะสารวัตรการเนี่ย
มีการนับจำนวนของกระสุนที่ใช้ไปแล้วสี่สิบแปดนัด
ตำรวจบอกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีห้าสิบนัดค่ะ
มีอีกสองนัดที่อาจจะใช้แล้วหรือยังไม่ใช้อย่างไรและมีอยู่หรือไม่
ซึ่งตรงนั้นตำรวจจะต้องมีการประเมินสถานการณ์อย่างเต็มที่ว่า มีอยู่หรือไม่นะคะ
เพราะว่าก็กังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเก็บกระสุนทั้งสองนัดนี้ไว้หรือไม่อย่างไรเก็บไว้ทำไมนะคะ
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะตำรวจมีการเจรจา
ถ้าฟังเสียงตอนนี้เป็นเสียงของผู้หญิง เรียกว่าพี่การ ขอให้ลงมา ข้างล่างนะคะ
เป็นการเจรจาหลังจากที่ เป็นเสียงของพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
เสียงนั้นก็จะบอกว่าให้ลงมาพูดคุยกันด้านล่างดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะสอบถามถึงสาเหตุการคุ้มคลั่งของสารวัตรการ
ยังไม่ได้ข้อชัดเจนนะคะมีชาวบ้านบอกว่าประมาณสักเก้านาฬิกามีรถพยาบาลเข้ามาพยายามที่จะรับตัวของสารวัตรการนะคะ
ออกไปจากหมู่บ้านเพื่อที่จะไปรับการรักษาแต่ว่าสารวัตรการเนี่ยก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าย้ำว่ายิงปืนขึ้นฟ้านะคะ
จนกระทั่งมีการเรียกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาปิดล้อมก็มีการสาดกระสุนมาที่ถนนโดนรถโดนอะไรบ้างจนกระทั่งมีสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาติดตามสถานการณ์รายงานข่าว
ตอนที่ทีมข่าวมาถึงก็เกือบยี่สิบนัดนะคะที่เห็นได้ยินได้ยินกับตัวนะคะ
ส่วนการกั้นพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยทางตำรวจนะคะ ได้มีการกันพื้นที่นะคะโดยชุดจู่โจมอรินทราชสองหก ของตำรวจนครบาลนะคะก็ปิดล้อมพื้นที่เนี่ยรัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
วางกำลังสกัดสี่ชั้นด้วยกันชั้นนอกสุดเนี่ยหน้าหมู่บ้านมั่นคงสองชั้นที่สองเป็นชั้นภายในหมู่บ้านแล้วก็ห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ส่วนชั้นที่สามก็คือบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุห่างกันหนึ่งร้อยเมตรชั้นที่สี่ห่างจากตัวบ้านยี่สิบเมตรจุดนี้ก็จะมีแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยบล็อกทั้งด้านหน้าด้านหลังเพราะว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยเป็นป่าแล้วก็เป็นคลองนะคะก็การที่จะ ให้ทาง ผู้ก่อเหตุเนี่ย ลงมาได้นะคะก็มีการกันพื้นที่ทั้งหมดขณะเดียวกัน
ตำรวจย้ำเรื่องของยุทธวิธีค่ะ มีการนำกำลังตำรวจอรินทราชเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากมีการนำเอาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สอนอเนี่ยเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันแต่ตั้งแต่เช้าเราติดตามสถานการณ์มาตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงขณะนี้ สิบแปดนาฬิกานะคะก็ยังไม่มีการปฏิบัติการอย่างเฉียบ
กองปราบนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหนุมานจะตามมาสมทบหรือเปล่า แต่ป่านนี้คือยังทำจับ
ไม่ได้ ยังใช่ค่ะเพราะว่าเขาตอนนี้เขาหลบอยู่ที่ชั้นสอง ก็ยังไม่ลงมาคือด้วยความที่ ฮะ
ถามว่าหลายคนบอกว่าทำไมไม่จัดการอย่างเด็ดขาดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าหนึ่งมันไม่ได้มีตัวประกัน
ก็คือเพื่อความปลอดภัยในทุกชีวิต

แต่ก็ด้วยชีวิตของเจ้าหน้าที่ด้วย

เพราะว่าตอนนี้คือถ้าด้วยความเครียด
ด้วยอาการจิตเวทแล้วมีตำรวจล้อมเยอะขนาดนี้
อาวุธครบมือขนาดนี้ ไปกดดันเขาให้เกิดอะไร
เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดวิธีกดดันของตำรวจก็คือคือ

ถ้าคาดว่าอีกสักพักนึง
ถ้ายังไม่ได้ผลอีกก็คงจะต้องมีการยิงแก๊สน้ำตา
ปฏิบัติการอันนี้เพราะว่าก็ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
นะคะ นะฮะก็ใช้เวลาพอสมควร เก้าชั่วโมง

บางคนก็บอกเป็นคาดว่าเป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้าย

นะฮะมีกระตันจับตารถไฟฟ้าสายสีส้ม

ก็คือโอเคละวันนี้สบายใจได้คือถอนไปจากคอรมอเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แสดงว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มอาจจะต้องเอากลับมาพูดกันใหม่
พื้นที่จังหวัดราชบุรีปรากฏว่าก็มีภาพภาพที่มีการแชร์กันเต็มไปหมดค่ะ
คือมีการปิดปากแล้วก็แบบดึงออกไปจาก

ก็คือตอนนี้กลายเป็นคนดังไปเลยคือป้าอะไรครับ

คือคุณป้าเนี่ยพยายามจะแบบมามามา

โอ้โหเขาบอกจะต้องจับออกขนาดนั้นเลยเหรอ
มีการแบบว่าเอาร่มมากันเอาไว้

คือหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็บอกว่า

ปิดปากเขาแล้วก็ลากลากเขาอะ
คือคนเห็นต่างจะต้องโดนขนาดนี้เลยเหรอ

วันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

เขาเปิดเผยถึงกรณีป้าวันทนา

ที่ไปยืนตะโกนต่อว่านายก
ช่วงที่ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย
ดูแลการลงพื้นที่ของบุคคลรวมถึงผู้นำรัฐบาล ค่ะ
นะฮะตามกรอบของกฎหมาย จนเหตุการณ์ป้าวันธนาเนี่ย อืม
ทราบว่ามีการเข้ามาใกล้ตัว แล้วก็ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีการด่าทอเจ้าหน้าที่จึงต้องพยายามกันให้ออกไปก่อนเพื่อรักษาความเรียบร้อยนี่
ถ่ายกันอยู่
ค่ะ เขาบอกในส่วนของ
การจับกลุ่มที่มีการลาก

นาเนี่ยจนเกิดเขาก็บอกว่าถามว่า

คลิปนี้ มีการแชร์ออกไป
เต็มโลกออนไลน์หมดแล้ว เขาบอกว่า ค่ะ ค่ะ

มันเกินกว่าเหตุนะ มันเกินกว่าเหตุ อืม

ก็โดนด่าอย่างนี้ แต่ก็ต้องก็ก็ก็ ใช่ค่ะ

คนอื่นเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหมเป็นเขาบอกว่าที่ทำ

บาลต่างไม่ว่าใคร
ตำรวจก็อย่า ก็ต้องดูแลอย่างเข้มข้น

จะเห็นคู่กรณีของอดีตผู้นำของญี่ปุ่นเนี่ยถูกรอบสังหาร
การดูแลนะฮะผู้นำของต่างชาติก็ต้องเข้มข้นเหมือนกับเราเนี่ยแหละ
เราไปฟังเสียงพบตรพูดถึงเรื่องนี้กันนะ
ขอความร่วมมือนะครับว่า เมื่อช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เลือกตั้งเลยนะครับว่า
ความเห็นต่างนี่มีได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีกองเชียร์มีคน
มีฝ่ายค้านนะครับทุกฝ่าย ก็ไม่อยากให้คิดว่าเออฝ่าย ฝ่ายที่เราไม่เห็นด้วยมาในพื้นที่
ก็จะต้องตั้งป้อมที่จะต้องมาด่าทอมาคัดค้านมาเข้ามาป่วนอะไรกันเพราะว่า
มันไม่อยากให้เกิดภาพลักษณ์อย่างนั้นมันก็จะละที่เลียนแบบกันทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเอาบ้างมันก็เกิดความ เกิดความรุนแรงหรือภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของ
วัฒนธรรมไทยนะครับอยากให้เห็นว่าใกล้เลือกตั้งแล้วเราก็ใช้สิทธิ์หรือว่าเรา
ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งน่าจะเป็นภาพที่สวยงามกว่านะครับไม่อยากให้มีความ
เกิดความรุนแรงหรือมีการต่อต้านปลุกระดมให้มีการต่อต้านกันในพื้นที่นะครับตำรวจเองเนี่ย
ถ้าอยู่ในกรอบกฎหมายก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเกินกรอบเราก็ต้องดำเนินคดีไปนะครับ
คือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้คือผบตรตอบกลับมาเขาก็บอกว่าโอเคละจริงๆแล้วอย่าไปมองว่าตำรวจจะเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร คือไม่ว่าจะเป็นโลกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอันนี้คือการอารักขาผู้นำ ค่ะ
เขา ว่าอย่างนั้น ซึ่ง เป็นการดูแลผู้นำระดับประเทศอะ เขาต้องดูแลกันอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยจุดเริ่มต้นของข่าวนี้จะไม่ดังเลยคือนายกหลังจากสัมภาษณ์ปุ๊บเขาถามนายกรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น นายกบอกว่าเอ้า มีคนมารอรับเขาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นทำไมต้องไปสนใจคนสามคใช่ โปรโตคอล ใช่ มันต้องมีกฎกติกาอืม ค่ะอืม นนายกก็พูดอย่างนั้นเท่านั้นแหละกระแสเลยตีกลับวันนี้คนเลยไปถามนายกรัฐมนตรีเพราะว่า
ประชุมครม.ถูกต้องไหมฮะว่านายก เห็นกระแสหรือยังกระแสที่กำลังเกิดขึ้นขนาดนี้ไปดูว่านายกตอบว่ายังไงนะฮะ ค่ะงั้นไม่เอา มามา อ๋อ
ของเมื่อวานนี้ ไอ้มาสามคนผมไม่สนใจอยู่แล้ว ก็เขาดูแลดีไม่ใช่เหรอตำรวจตำรวจเขาดูแลไม่ทำผิด
เปล่าเรา ทำผิดกฎหมาย
ก็ไม่เข้าใจอะเนอะเออแล้วผมมาทำอะไรให้กับใคร
ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยฮะ แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกเนี้ย
ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์ แล้วอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะ
อันนี้คือเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกลงพื้นที่ปุ๊บก็มีคนสัมภาษณ์
วันนี้นักข่าวพยายามไปสัมภาษณ์ที่ประชุมคอรมอแกก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้
ค่ะ ไปตอบเรื่องอื่นเพราะวันนี้วาระการประชุมครม.เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แน่น เด่น
ปรากฏเมื่อวานนี้ป้าวันนาป้าวันธนาแกให้สัมภาษณ์ด้วยถูกต้องไหมแองจี้ ค่ะ
ห้าหกต่อหนึ่งอะ อ่าห้าหกคนต่อป้าคนเดียวซึ่ง ห้าหกคน ปิดปากปิดจมูก
จะตายแล้ว โอ้ทั้งกระชากเอาปิดปากก่อน เขาปิดเขาลากยังไง
ปิดปากอะไรต่ออะไร เขาบอกว่าป้าจะวิ่งไปขวาง

เอาให้ง่ายไปเลยมันจะได้จบซะ

ปารีนาไกรคุปอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเนี่ย ค่ะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีป้าวันทนา
โดยระบุว่าเยี่ยงหมาโดยส่วนตัวขอต่อต้านกลุ่มสามนิ้วอย่างสุดโต่ง
แต่การกระทำครั้งนี้เกินไป
เพราะคนบ้านโป่งคือคนจังหวัดเดียวกับปารีนา
แล้วก็ยังถือเป็นคนที่มีควรมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
จึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์สั่งการให้เจ้าหน้าที่หยุดพฤติกรรมดังกล่าว
เพราะท่านคงไม่ทราบว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันเกินไป
ก็ที่นายกให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่เห็นเขาทำอะไรล่ะเขารุนแรงยังไงบอกมาสิ
เพราะว่าเขาไม่ได้แบบนายกไม่ได้เห็นเพราะตอนนายกมาถึงเนี่ย
คุณป้าวัฒนาก็โดนลากไปแล้วก็เลยบอกไม่เห็น
แต่ว่าเอาจริงด้วยคำให้สัมภาษณ์อันนั้นกับภาพเหตุการณ์

แต่แน่นอนคำถามที่คนก็ถามนายกว่านาย

คือนักข่าวพยายามถามคำถามเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม

ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่

ของพักเพื่อไทยก็มีการแบบว่าเปิดเวทีใหญ่สุด

ทุกคนไม่ว่าจะใครจะย้ายพักย้ายไม่ย้ายพัก
ทุกคนจะต้องไปน่าจะไปร่วมกันหมด

หรือพ่อมดดำก็อาจจะไปเพื่อไทยแล้ว
วันศุกร์นี้หรือเปล่าอาจจะหรือเปล่า
นะฮะ ไปแล้วไปยังไงแม่หมายว่าไปแล้วเห็นชัดแล้วใช่ไหมว่าไป

ก็ไม่รู้อะก็เดี๋ยวว่าเขาว่ากันไปมีแต่กระแสข่าวมา
ถูกต้องไหมว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยทุกกลุ่มจะต้องเข้าแบบว่า

เขาก็ไปถามนายก นายก สรุปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนลาออกจากรัฐมนตรี ค่ะ
แกก็ไม่ตอบอะไรเลย แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่คนจับตามองมากที่สุด อืม
หลังจากคุณชูวิทย์ออกไปแฉ เขาว่าอ้าว เพราะว่าหนึ่ง มีคำสั่งหลายๆอย่างเหมือนกันมา ค่ะ
บอกว่าตอนนี้คุณศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่

คล้ายกับตอนวาระนายกครบแปดปี ท่านนายกก็อยู่ไปหนึ่งเดือนถูกต้องไหม

ขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่มีการค้างอยู่เนื่องจากคุณชูวิทย์ออกมาแฉ

เกี่ยวเฮ้ยรถไฟฟ้าสายสีส้มมันไม่โปร่งใสหรืออะไรยังไง

เงินทอนสามหมื่นล้านคุณศักยามบอกโอ้โห ถ้าสมมุติกิโลนึงอะ
ใช่ไหมล้านหนึ่งมันเท่ากิโลนึง

เขาเลยดูว่าวันนี้เมื่อกี้ที่นักข่าวก็ถามกันนายกสบายใจไหม
เพราะว่ามีการถอนรถไฟฟ้าสีส้มออกไปแล้ว

คืออย่างที่พี่มดบอกว่าวันนี้ประชุมเยอะมากจนคนบอกว่าทิ้งทวนซะละมั้ง
เพราะว่าจำได้ว่านายกบอกว่าจะยุบสภายี่สิบใช่ไหมคะ
ก่อนวันเกิดหรืออะไรที่มีกระแสข่าวออกมา
วันนี้ถ้างั้นวันนี้มันจะเป็นวันอังคารสุดท้าย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม
ที่คุณศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป

ให้แต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แทนนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่ตอนนี้ทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมอยู่

คือถ้าจำได้ตอนที่นายศักดิ์สยามถูกพักปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว

คุณชูวิทย์เคยออกมาพูดว่าผมไว้ใจคุณอธิรัฐ

แล้วก็แบบเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบดูแลเห็นประโยชน์

แล้วคุณชุวิตแกฮึ่มตลอดเลย

มีการเสนอให้แต่งตั้งคุณอนุทินขึ้นเป็นรักษาการคมนาคมแทน

ก็มีรัฐมนตรีช่วยอยู่แล้วที่รักษาการแทนทำไมต้องแต่งตั้งใหม่
เขาบอกว่านายอธิรัฐจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงการต่าง
โดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีส้มนี่แหละ ก็เลย
อันนี้เป็นข้อมูลมานะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้มีคำตอบออกมาว่าจะแต่งตั้งหรือไม่
ก็คือเป็นการนำเรื่องเข้าที่ประชุม
แล้วก็มีเสนอโครงการเพียบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปรับเพิ่มค่าตอบแทนผู้บริหารและสมาชิกอบต.
เพิ่มค่าตอบแทนผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
และการออกสลากใหม่หรือว่าที่เราเรียกกันว่า
จากหวยใต้ดินขึ้นมา เป็นบนดิน เข้า สู่underground
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน วงเงินกว่า สามหมื่น ล้าน
เสนอเปิดโครงข่ายขยายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการงบบิ๊กล็อตวงเงินอีกห้าร้อยล้าน
โครงการทางพิเศษฉลองรัฐส่วนต่อขยายช่วงจตุโชติกับลำลูกกาอีก สองหมื่นสี่พัน ล้าน ที่จะสร้างต่อ
โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัฐชุดที่หนึ่ง
ล้าน รวมวงเงินโครงการต่างๆ แล้วเนี่ยร่วมแสนล้านนะคะ วันนี้ที่โยนเข้าไปในที่ประชุมครม.

เขาเลยถามว่าหรือนี่จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายก็เลยเอาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยตู้มเข้าไปใส่เลย
อย่าลืม นะ ถ้าสมมติ แม้กระทั่งแกจะยุบสภาก่อนแกก็ยังต้องนั่งเป็นนายกอยู่นะ มันก็เลย มาราธอน ไง

กว่าที่จะมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมานะคะ
ซึ่งเอาเป็นว่าไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะคะ
ที่มีการลงมติเห็นชอบแน่

มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ

ยายความหน่อย ก็คือเอาง่าย ตอนหนึ่งวัคซีนเนาะ

ก็คือเป็นแผ่นเหมือนที่เราซื้อกันตามแผงนั่นแหละ

จัดสรรเงินรางวัลร้อยละหกสิบของยอดการจำหน่าย

แล้วก็จะแบ่งสัดส่วนเงินรางวัลตามประเภท

รางวัลข้างเคียงสองรางวัล

โอกาสถูกเนี่ยหนึ่งในห้าแสน

โอกาสคือหนึ่งในสองแสน

รางวัลเลขหน้าสามตัว

๐บาทโอกาสถูกหนึ่งในห้าร้อย
เลขหน้าสามตัวมีแค่หนึ่งหมายเลข

รางวัลเลขท้ายสองตัว

โอกาสถูกหนึ่งในห้าร้อยเหมือนกัน
รวมทั้งสิ้นเก้าประเภทก็คือ

แต่จะต้องจ่ายอากรสแตม
ใบรับรางวัลสลากในอัตรา

ถ้าเป็นหวยใต้ดินคือตรงกับโต๊ดใช่ไหมคะ
ใช่ถูกไหมคะ จง กระโต๊ดใช่ไหม ดิฉันไม่ รู้จักคุณอธิบายถูกตรงกับ

ตรง ตรงคืออะไร ตรงก็คือ
ตรง ก็คือ คือสมมุติมันออกหนึ่งห้าเก้า

ห้าร้อยถึงหกร้อย ก็คือห้าร้อยห้า สิบ หกร้อยไม่ใช่เหรอเธอบาทนึงอะเธอซื้อได้หกร้อยบาท จริงเหรอเหรอ

จะได้หกร้อย ห้าร้อยกว่า ถ้าเกิด คุณซื้อสิบบาท

ห้า หนึ่ง หนึ่ง เออ ห้า เก้า

โต๊ด ก็คือ โต๊ดก็จะลงมาหน่อยก็คือบาทละหนึ่งร้อ โต๊ดได้เท่าไหร่คะ

แต่ถ้าสมมุติถูกตรงอะก็คือบาทนึงอะ
สมมุติคุณถูกตรงสามตัวหลังอะ

ทางบ้านเข้าใจกันไปหมดแล้วล่ะมีแต่พวกเราเนี่ยแหละที่
ไม่เข้าใจแล้วยังไงแล้วยังไงขึ้น มาบนดินยัง ไงคะ อะ สำหรับ
ก็คือถ้าคุณถูกแบบสามตัวตรง

ตัวตรงเนี่ยนะคะคือตรงเลขและตรงหลัก
จะได้เงินรางวัลก็คือร้อยละสามสิบของเงินรางวัลรวมนะคะ

แต่ถ้าเป็นสามสลับหลัก

คือสลับตรงเลขแต่ว่าสลับหลักไปสลับหลักมา
ก็ร้อยละสามสิบเหมือนกันเงินได้เท่ากันนะคะ
แต่โอกาสถูกเนี่ยหนึ่งในสองร้อยถ้าเลขไม่ซ้ำ
ส่วนถ้ามีเลขซ้ำเช่นสมมุติถ้ามันออก ห้าห้า หนึ่งอะไรอย่างนี้ห้า ห้าห้าอ่า
ก็จะได้โอกาสถูกอยู่ที่หนึ่งในห้าร้อยนะคะ
แล้วก็ยังมีรางวัลสองตรงด้วยนะ
เลขสองตัวตรงค่ะคือ ตรงเลขและตรงหลักร้อยละสามสิบเก้าโอกาสถูกอยู่ที่หนึ่งในร้อยค่ะคือ อะไรคะ อ๋อ
และมีรางวัลพิเศษ ตรงกับรางวัลพิเศษร้อยละหนึ่งเนี่ยโอกาสถูกก็คือหนึ่งต่อจำนวนผู้ถูกรางวัลสามตัว
ซึ่งการจ่ายเงินรางวัลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแต่ละประเภทรางวัลยกเว้นรางวัลพิเศษเนี่ย
เงินรางวัลจะจ่ายเป็นจำนวนเต็มแบบไม่มีเศษนะคะซึ่งเศษของเงินรางวัลทุกรางวัลจะเอาไปรวมกับรางวัลพิเศษ
เพื่อจ่ายให้กับคนที่ถูกรางวัลพิเศษและรางวัลพิเศษนี้จะเป็นการสุ่มหมายเลข
จากสลากที่ถูกรางวัลสามตัวตรงจำนวนหนึ่งรางวัล
คนที่ถูกรางวัลเหมือนกันนะคะไม่ต้องเสียภาษีแต่ต้องจ่ายอากรสแตมรับรางวัลสลากในอัตราสองร้อยบาทเหมือนกันเลยนะคะ
และจะออกรางวัลสองครั้งเช่นเดียวกันค่ะ วันที่ หนึ่ง และ สิบหก แต่จะเป็นสลากแบบดิจิทัลนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้รางวัลพิเศษเนี่ยถ้าไม่มีคนถูกเขาจะทบไปเรื่อยๆ
แต่เขาบอกว่าทบแบบนี้ค่ะคือพอทบไปแล้วถ้าต่อไปไม่มีคนถูกอีกมันจะเข้า เข้าเป็นเงินเป็นรายได้แผ่นดิน
จะเอาเงินรางวัลที่จัดสรรไว้ไปสมทบเพื่อจ่ายเป็นรางวัลในงวดถัดไปหนึ่งงวดหนึ่งงวดเท่านั้น

รายได้ของจากทั้งหมดหนึ่งพันเนี่ยค่ะสมมุติถ้าขายใบละห้าสิบบาทสมมุตินะคะ
จากหนึ่งพันคนซื้อก็ห้าพันใช่ไหมคะ เอ๊ะตกเลขห้าหมื่นสิ ห้าหมื่น ค่ะ อะ
นี่เก่งภาษาแต่เลข ภาษามัน เก่ง หนูตกเลข แล้วไงแล้วไง หนูกลัวทำคุณผู้ชม
นี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์หักเข้ารัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ ห้าหมื่น หักเข้ารัฐ
ของห้าหมื่นหักเข้าเอ่อสำนักสลากเรื่องการดำเนินการ อ่า
ที่เหลือคือจะเป็นเงินรางวัลแต่สมมุติถ้ามีคนถูกห้าร้อยคนหารนะคะ

ใช่หกสิบของอันนี้สามสิบของอันนี้สามสิบเก้าของอันนี้
ก็คือถั่วเฉลี่ยหารกันไปกระจายกันไปแบบ

สนใจตรงที่แบบสะสมยอดอะ
แต่ว่าแค่งวดเดียวแม่ มันไม่ได้แบบ เออมันไม่มันไม่ได้ มันแค่งวดเดียว ไม่ได้เหมือนเมืองนอกเมืองนา
แบบปังแบบว่า ไม่ใช่แต่อนาคตก็ไม่แน่นะ
เขาอาจจะเป็นคันเริ่มต้นนี่ใช่ไหมคะ?
อ๋อมันแค่งวดเดียวแล้วอีกงวดนึงถ้ายังไม่มีคนถูกอีกอะ ก็เข้

แล้วคุณซื้อ คุณว่าสนุกแล้วคุณซื้อหรือเปล่า เนาะ

ที่ไหนล่ะ เอ็น สาม เนี่ยซื้อยังไงอะคะ?

คนพูดถึงฮันนี่ศรีอีสานกันหมดเลยเนาะ อืม
อะไรนะคะ ฮัน นี่ศรีอีสาน ฮัน รู้จักป่ะฉันเกิดไม่ทันแต่เมื่อวานฉันเผอิญฉันอยู่กับเออพี่ตั๊กสิริพรกับคุณนายไฮบอก
เขาเป็นนักร้องรุ่นฉัน แน่ ปรากฏว่านางประสบอุบัติเหตุ แล้วนางเสียชีวิต แล้ววิญญาณนางอยู่ตรงนั้นใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อืม
งวดติดติดค่ะ ตรงตรงเนี่ยสี่งวดติดติดแล้วเหรอคะ
คือเลขจากจากตรงนั้นน่ะเหรอคะหรือว่าเลขเลขของของเขา
แบบตรงที่เขาตายอะไรอย่างเงี้ยสี่ งวดติดในทวิตเตอร์ในอะไรก็เลยจะมีการพูดถึงแบบอืม
ไปดูใน TikTok สิไล่ไปสิเนาะฮันนี่ศรีอีสานฮันนี่ศรีอีสานฉันก็เลยงงว่าอะไร
คืออะไรเกิดขึ้นเมื่อวานถึงถามคุณไอฮายคุณไอฮายคืออะไรอะ
อันนี้เสียเมื่อก่อนเขาเป็นนักร้องเหมือนฉันนี่แหละ

ใช่ค่ะเขาเป็นคนดังค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
บอกสามสิบเอ็ดปีที่แล้วเขาเสียชีวิตไป
แต่ตอนนี้กลายแบบสี่งวดได้จากฮันนี่ศรีอีสานไว้แองจี้

วันนี้วันที่สิบสิบสี่แล้วค่ะ

ใช่อันนี้ยังไม่ทันอยู่แล้ว
แต่เร็วเหมือนกันนะแม่เพิ่งเราเล่าข่าว
แต่เรื่อง เมื่อก่อนหวยบนหวยบนดินเป็นเรื่องผิด พูดถึงมานานแล้ว
แต่ตอนนี้เอาทุกอย่างใต้ดินขึ้นมาบนดินหมดเลย นะ ใช่ สู้แรงต้านไม่ไหว
สู้แรงใต้ไม่ไหวอยู่แล้วเห็นป่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้เมื่อก่อนเราพิมพ์เท่าไหร่
ตอนนี้ก็เพิ่มพิมพ์เพิ่มอีก เท่าหนึ่ง นะ เพิ่มเพิ่ม ใช่ใช่ค่ะ อืม
วันนี้เราไปดูจุดความร้อนในประเทศไทยสักนิดหนึ่งครับครูอ้วน
ดีเลยค่ะ จิสด้าค่ะ จิสด้าสำนักงานแผนพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและ ภูมิสารสนเทศนะคะ
ได้ให้ข้อมูลมาจากดาวเทียมของซูโอมิ บอกบอกว่าเมืองไทยของเรานะคะ
ลดลงค่ะคุณขาลด ลงเลย นะคะส่งผลทำให้เอ่ค่ะดีขึ้น
ฝุ่นของ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงด้วย ซึ่ง เรามาพูดถึงประเทศรอบๆบ้านเราบ้างนะคะ
จุดค่ะ ส่วนกัมพูชาเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด
สปป.ลาวยังสูงอยู่นะคะ สี่ร้อยสาม จุด
เวียดนาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด มาเลเซีย สามสิบสอง จุด
สำหรับประเทศไทยนะคะ จุดความร้อนเนี่ย
ส่วนใหญ่จะพบอยู่ใน จังหวัดที่มากที่สุดในในจุดความร้อนเลยนะคะ
ที่หาเจอได้ก็คือจังหวัดชัยภูมิ ยี่สิบเก้า จุดค่ะ
นะคะ ในขณะเดียวกันสภาพอากาศของทางเหนือตอนบน
อย่างเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยท้องฟ้าจะขมุกขมัว
แทบจะไม่เห็นแสงแดดที่จะสอดส่องลอดลงมาได้เลย
จนกระทั่งทำให้ชาวบ้านรู้สึกแยกไม่ออกนะคะ
ว่าหมอกหรือควันทั้งทั้งที่เพิ่งมีพายุ
แล้วก็ลูกเห็บตกลงมา ซึ่งหลังฝนตกท้องฟ้าก็ยังเต็มไปด้วย
หมอกและควัน ฝนตกไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ?
เพราะเขาบอกว่าที่ที่ฟังเขาบอกว่าเพราะว่าตัวของฝุ่น พี เอ็ม เนี่ย
มันเล็กกว่าเล็กกว่าฝน อืม เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าหลังฝนตก
หายใจเข้าไปก็อุ่นเนาะ มันน่าจะดีใช่ ค่ะ
พอฝนตกลงมาที่จริงเราคิดว่ามันจะพาลงมาสู่พื้นใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่ามันก็ยังแบบยังอยู่ยังอยู่
ไม่แล้วฝนตกปุ๊บรถดำปกติเวลาฝนตกก็คืออ่า
คดีไม่ต้องไปล้างรถใช่ไหมคะทุกวันนี้ฝนตกคือต้องล้างรถโดยด่วน
เพราะรถดำมาก ใช่เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วตกน้อยนะ อืม
ฝนที่ตกลงมาไม่ตกเยอะอะไรเนาะแล้วก็ พี เอ็ม ยังมากกว่าฝนที่ตกลงมาไง
มันจึงทำให้ดำมาก นะคะ อืม ก็ยังอยู่ในสถานการณ์เดิมก็แล้วกัน ค่ะ จริง เนาะ
ถึงแม้ว่า พี เอ็ม จะลดลง ความร้อนจะลดลง แต่การดูแลสุขภาพของเรา
ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ คุณผู้ชม บอกว่าก่อน ซื้อเอ็นสาม จริงฝนฝนกลายเป็นฝน
ซื้อ เอ็น เก้าห้า ก่อน ถูก มันก็แปลกว่าอากาศมันตอนเนี้ยทั่วโลกเนาะ ใช่
ใช่ ที่มี ที่มีแบบเป็นอากาศพิษหมด ทั่วโลกนะ ใช่
แต่พูดถึงเรื่องของการใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะเราก็ต้องรู้จักวิธีการหายใจด้วยนะ
ผ่านในวิธีการจากคุณหมอที่แนะนำขึ้นมาซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
เพราะในฐานะที่เป็นเป็นคนที่ใช้เสียงร้องพงร้องเพลงอะไรต่างๆ
ลมหายใจเราต้องสำคัญมากๆเลยการเอาเข้าไปแล้วเราก็ให้เข้าได้เยอะ
ให้เข้าได้นานๆเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เพราะฉะนั้นการหายใจต้องถามตัวเองว่า
เราหายใจยาวหรือเปล่าไม่งั้นปอดของเรามันจะแฟบลงแฟบลงนะ
ใช่ หายใจสั้นไง อ่านั่นแหละค่ะคุณขา หายใจยังไงให้ยาว
โดยเฉพาะเวลาที่เราใส่หน้ากากเราจะรู้สึกได้ว่าเราหายใจ
มันหายใจที อย่างเงี้ยหายใจสั้นนะคะระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ
อะไปดูคลิปคลิปหนึ่งเป็นสาวขับเก๋งหัวร้อนหาทางออกไม่เจอเนี่ย
จอดรถทำร้ายพนักงานเลยฮะ อารมณ์คนเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเห็นไหม ค่ะ จริง
ปืนนอกจากหาง่ายอาวุธหาง่ายแล้วคุณดูอารมณ์คนเนี่ย นี่ หยุด ถ่ายทำไม อย่าหน้าที่ค่ะ ไม่ทำอย่างนี้เหรอคะ มันกลายเป็นเรื่องราวที่ถูก พูดถึง มากๆนะฮะเมื่อนางสาวราวันเนี่ยพนักงานอาคารจอดรถภายในสนาม
บินสุวรรณภูมินำหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่า ถูกหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ย
ขับรถเก๋งสีขาวจอดรถลงมาทำร้ายร่างกายสาเหตุ
ป้ายไปเขาก็ตอบของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วถูกต้องไหม มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เขาบอกให้อ่านป้ายตามซึ่งเขาเขียนป้ายไว้ให้หมดอยู่แล้ว

คือเขาอ่านตามป้ายแล้วแต่เขาวนมาสองรอบแล้วตามป้ายเนี่ย

ที่ก็ไม่ใช่ผิดหรือเปล่า อะ อ๋อ เขาก็บอกในสิ่งที่มันจะเป็น อ๋อใช่โกรธไงอารมณ์ไง เขาไม่ ผิด แล้ว แบบตีเขาเหมือนแบบเขาทำอะไรผิดน่ะอืม เออเนี่ยค่ะ ใช้ได้ ไม่เป็นเรา เราก็ต้องตอบอย่างนั้นว่าตามป้ายเขาป้ายเขาเขียนแล้วลูกศรก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอบนทางอะ อืมอารมณ์ร้อนอะ น่ะแล้วก็ผู้หญิงพนักงาน
ก็ยังดีนะยังออกมาบอกให้ชี้ตามป้ายอีกนะคุณดู
อืม ไม่คือเธอก็ถามนะว่าทำไมคุณทำแบบนี้ นางลงไปตบเขาอะ
คะ ค่ะ แต่ล่าสุดเขามอบตัวแล้วนี่ใช่ไหมคะ ล่าสุดเนี่ยคนขับรถเก๋งอายุเพิ่งยี่สิบห้า ทาราทิพย์นะฮะพร้อมกับเพื่อนสาวที่เจ้าของรถเช่าเนี่ยเขาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานสาว
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเชิญตัวมาพบอะ
โดยทั้งสองคนก็ได้มีการพูดคุยในห้องพนักงานสอบสวนกัน
ซึ่งนางสาวราวัลผู้ที่ถูกทำร้ายพนักงานเนี่ยนะฮะ
เขาบอกหลังจากที่พบทางคู่กรณีก็ได้มีการเข้ามาขอโทษ

พร้อมกับยอมจ่ายเงินเยียวยาเป็นเงินสองหมื่นบาท
ส่วนสาเหตุที่ทำลงไปคู่กรณีอ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดกับคำพูดของตนเอง
ซึ่งเขาบอกนางบอกนางไม่ได้ขึ้นเสียง

แล้วก็ไม่ได้ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพเลย อ๋อแต่มีกริยาเฉย
คืออากาศมันร้อนด้วยหรือเปล่า จริงแล้วก็บางทีก็เอ่อ
วันนั้นของเดือนหรือเปล่า อารมณ์ไม่ดี คือ ไม่แต่พอทางคุณลาวัลบอกว่าเขาว่า
ไม่ได้เขาก็พูดเสียงปกติว่าตามป้ายไปสิคะอย่างเงี้ย
แล้วขึ้นตอนไหนอะแม่อะตรงไหนคือจุดพีควะ นางธาราที่บอกตอนที่ได้ยินคำตอบจากพนักงานคนดังกล่าวตนรู้สึกไม่ดี
ประกอบกับตัวเองหาทางออกไม่เจอ อารมณ์ก็เลยฉุนเฉี่ยว อารมณ์
ก็เลยฉุนเฉียว วนมาสองรอบตามป้ายแล้วมันยังไม่ได้ออกสักที ซึ่งเอาตรงๆถ้าไม่ใช่คุณลาวัลอยู่ตรงนั้น
คุณมดดำก็โดนตบอะถูกไหม คุณมดดำก็โดนตบไง ใครโดนตบคะใครโดนตบ
เพราะถ้าเกิดคุณลาวัลย์พนักงานไม่ใช่ คุณแม่ ไม่ถ้าเป็นคุณแม่อยู่นะเพราะเขาไม่ได้บอกว่าขึ้นเพราะว่าเสียงคุณแม่ไปด่าถูกไหม แต่ฉันตบกลับไงเธอ นี่ ไม่ใช่
แต่ขึ้นเพราะว่าอารมณ์ฉุนเฉียวหา คือเขาบอกว่านางก็บอกนางยอมรับว่าตอนนั้นนางหาที่จอดคือนาง เออหา หาทางออกไม่เจอ จะออกแล้วตรงเนี้ยอืม
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นอารมณ์ก็เกิดฉุนเฉียว พอมาเจอพนักงานยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปคือตอนนั้น คือพนักงานขึ้นมาถ่ายคลิปนาง อืมเออ ฟังเส้น
นางก็เลยลืม ควบคุมตัวเองไม่อยู่ หลังจากเกิดเรื่องทางบริษัทรถเช่าก็ติดต่อให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของระเบิด
เลยพากันเดินทางมาพบนะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อคู่กรณี
เห็นว่าจ่ายเงินเยียวยาไปสองหมื่นนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆอะแต่ก็ยอมรับแต่ก็ยอมรับในที่จอดรถบางที่
อันนี้ต้องยอมรับนะคะยังเคยเจอด้วยตัวเองเมื่อเร็วๆนี้ เขาเรียกว่าลูกศรที่อยู่ที่พื้นกับป้ายทางออกมันไม่ใช ค่ะสวนทาง สวน่ ทางกันไม่ไม่ balance กันไม่ซิงกั น นะมัน
อันนี้บอกทางออกไปทางนี้เลย แต่เอ่อเอ่อลูกศรเป็นการที่พุ่งมาหาเราทางเนี้ย
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาป้ายทางออกตรงเนี้ยไม่ได้ ก็จะมีรถคันหนึ่งที่วิ่งออกมาจากเส้นทางนั้น
เราก็จะเข้าไป ก็เอ๊ะยังไงก็เราก็จะออกไง ปรากฏว่ามารู้เอาทีหลังมาถามมาด้วยความอยากรู้แล้วไปที่นั่นบ่อยอืม อืม
ก็ถามก็บอกว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางบนพื้น อ่าแต่ป้ายข้างบนไม่ได้เปลี่ยนอะไร อย่างเงี้ย อืมมันก็มี ลืมเปลี่ยนป้ายจ้ะแต่คุณผู้ชม
ซึ่งถ้าเป็นครูอย่างนี้ถ้าเป็นครูครูไปตบเขาเลยไหม
ไม่ดิฉันก็จอดช้าๆค่ะจอดข้างๆให้คุณไปก่อนเชิญเลยค่ะดิฉันไม่รีบ
คุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าแต่บางทีอะบางทีอะเจ้าหน้าที่ก็ไม่น่ารักกับเราจริงๆนะ
อันนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะว่า บางทีอาจจะเจ้าหน้าที่อาจจะแบบทำงานเหนื่อยอากาศ ร้อนเอง ค่ะ อ่า
ใช่ อ่านป้ายสิคะหรืออะไรคืออันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นนะแต่หมายถึงว่าคุณผู้ชมส่งมาว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็พูดจาไม่น่ารักกับกับลูกค้ากับผู้ให้บริการเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเกิด เจอเคส แบบนั้นไปร้องเรียน นะคะไม่มีสิทธิ์ ไปทำร้าย เขา อย่าง
ทุกคนมีอาชีพของตัวเองหมดอย่างนี้เราอ่านข่าวไม่ถูกใจใครคนเดินมาตบหน้าเราไปได้ไหมล่ะ
เนี่ยเขาก็ด่าหนูอยู่เนี่ยค่ะเวลาอ่านข่าวไม่ถูกใจเขาก็ด่าเราค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาเธอ ใช่ใช่
ใช่ ใจเย็นๆจริง
ไปตบเขาไม่ได้ ไปตบเขาไม่ได้ถามว่ามันจะทำให้มนุษย์ทุกคนถูกใจได้หมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกในโลก

วันจะต้องเจอคนหาทางออกกี่คนถ้าสมมุติป้ายผิดแต่จะแบบว่าอยู่ดี นางจะต้องโดนตบร้อยคนอย่างเงี้ยเหรอ

บอกปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บบางคนหาป้ายไม่เจอมันก็ไม่ใช่
วะ ไม่ได้นะ ไปร้อง เรียน ตบมาตบกลับนะ แม่เนาะ ใช่
ตบนางก็ต้องให้นางตบกลับอะถูกแล้ว
เออเจอให้ผู้ให้บริการที่ไม่น่ารักร้องเรียนกับต้นสังกัดนะคะ
เอาตอนนี้ไปปิดเบรกก่อนไม่มีใครมีอะไรทั้งสิ้นเลยใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยมคิ้วของเราเราเลือกเอง

นะ คุณได้ติดตามมิเชลโยป่ะ?
นี่เขาบอกว่ามันเป็นมินชอบประโยคที่เขาพูด

คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองไปแล้ว
แล้วก็ความที่เขาเป็นคนเอเชีย เขามีความรู้สึกว่าความถึงเวลาแล้วของคนเอเชีย
มันมีความรู้สึกแบบโอ้โหมันภูมิใจอะ มันไม่ใช่แค่แบบความเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะ
แต่ความเป็นเอเชียที่มันถึงเวลาแล้ว

แล้วก็รอมาจนถึงวันนี้ ซึ่งมันบ่มเพาะในความชุ่มฉ่ำของวัยอะ อ๋อ

แต่อะไรก็แล้วแต่มันเกิดเรื่องของข่าวปลอมเกิดขึ้นค่ะ
มันมี กา รที่ แชร์ ภาพ ข่าวที่ มีการ ดั ดแปลง Boys and girls who look at me watching tonight.
และอย่างกว้างขวางเลยนะคะ This
พาดหัวบอกว่านายกรัฐมนตรีอันวาค่ะ
ประกาศวันหยุดราชการวันพุธ
เพราะนี่คือความภาคภูมิใจของชาติมาเลเซีย

ซึ่งสำนักงานของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย

ข้อมูลที่แชร์ผ่านจอของข่าวนั้นเนี่ยนะคะ

และยังเรียกร้องให้ประชาชนไม่เผยแพร่
และแบ่งปันข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะ
ก็แจ้งเตือนประชาชนว่า

บริษัทเนี่ยรับทราบถึงรูปภาพที่มีการดัดแปลง
แต่ขอยืนยันเลยนะคะว่า
ภาพนั้นข้อความนั้นเป็นการบิดเบือนความจริงทั้งสิ้น

ตัวของเขาขอยืนยันว่าทุกอย่างที่เป็นข่าวตรงนั้นคือปลอมค่ะ คือมิเชลโย ชาวมาเลเซียไง มิเชลโยเป็น ก็ feel ว่าเฉลิม ฉลองเนอะ
นักแสดงชาวมาเลเซียใช่ไหมแล้วพอเป็นหญิงเอเชียคนแรกที่ได้ออสการ์เขา ก็เลยบอกว่าเฉลิมฉลองเปิดเปิด วันหยุดราชการใหม่ไปเลย จ้าก็ก็คือไม่จ่ ริง ใช่อ่า ไปปิดประเทศเลย ใช ก็เป็นความความรู้สึกของการแสดงออกที่ดีอะเนาะแต่ว่าปลอมแปลง นะคะ ใช่ ปลอมนะคะ เนาะเพราะ จริงๆแต่นางพูดก็น่าคิดเนาะ
มิเชลโยเป็นนักแสดงชาวมาเลเซียใช่ไหม
และนี่เป็นออสการ์แรก แต่นี่คือครั้งที่เก้าสิบห้าเนาะถูกไหม เหมือนจะเก้าสิบห้า ครั้งที่ เออใช่ไหมนะ นะแต่แบบที่บอกเวลาดีๆมันยังไม่ผ่านไปของสำหรับ
ใครสักคนหนึ่ง ทุกคนยังมีโอกาส จริงจัดมันเยอะขนาดนี้แบบ คนเอเชียยังไม่เคยได้ถึงรางวัลนี้เนาะคุณ ซึ่งคิดว่าแบบ
แต่ปีนี้เป็นปีที่เอเชียเยอะ เราดูสิแม้กระทั่งแบรนด์ระดับโลกอะ แบรนด์ระดับโลกทุกแบรนด์ เนี่ยluxury brand เอเชียหมดเลยนะ เราไล่ เป็นเอเชีย หมดเลยนะ อืม เนาะ เหมือนค่ะเหมือนปี อ่า เหมือนปี ก่อนหน้านั้นก็เป็นเนาะพาราไซที่เป็นเกาหลีเนาะที่ได้ อะ เอเชีย มาหมดเล ย อืมใช่

บอกว่าวันหนึ่งความฝันของคนไทยไม่ต้องอะไรหรอกวันหนึ่ง entertainment ของเกาหลีก็ยังพลิกประเทศเขาได้เลย อัน รุ่นพวกเรา จริงค่ะ แม่ก่อนก่อนไม่ได้ไปนู่น
จะแบบอะไปรู้นะ บอกไอ้มันอาจจะไม่แบบรุ่นพวกเราอาจจะสูงเกินละ ขออยากเห็นรุ่นเด็ก ๆ ที่แบบว่าวันหนึ่งคุณสามารถแบบ เอออะ
สารต่อแบบเอา entertainment ของเราสู้กับเขาได้อะ
จะเชื่อได้ว่าคนสมัยใหม่นะที่เป็นเป็นเจนนี้เนี่ยนะจะรู้สึกได้ว่ามันง่าย มันน่าจะทำได้มันมันเป็นสิ่งที่เป็นได้เลยล่ะ
เราต่างหากนะที่เป็นเจนที่บอกว่า เฮ้ย อ๋อเราเราดูแบบโอ้เมืองไทยคนไทยคนเอเชียไม่มีทางหรอกทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะแล้วพอมาเห็นวันนี้ที่ เราต้อง มองเขา
เป็นไปได้เนี่ยเราจะเกิดความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นเด็กที่เป็นเจนรุ่นใหม่ ๆ ตอนนี้เนี่ยเขาจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วเพราะเขา
ทีเดียวฮะ ใจมาก โอ้ยทำไมเป็นแฟนแบสกินโรบิน อืมหวาน เอาละทำเอาแขกเผือกตาลุกวาวขึ้นมาทันทีหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะฮะว่า
เขาออกมาโพสต์ข้อความชวนคิดปริศนา

คู่รักดาราดังระบุว่าอีชาวบ้านหนึ่งส่งมาถามว่า
เห็นสามีดาราคนหนึ่งเขาควงสาวคนอื่นไปวัด

กูยังไม่ได้เลิกนะระดับนั้นถ้าเลิกเป็นข่าวไปแล้ว

พวกไม่มีศิลธรรมจะทำบุญไปเพื่ออะไร

ปรากฏว่าไม่รู้กูไม่ศักกูกลัว
อีพิมเมียทนายเจมส์กิ๊กทนายตั้ม
งานนี้เอานักลอกกันบ้านเข้ามาขุดคุย
หาโพสต์ดังกล่าวก็ไม่รู้ว่า
เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือเจ้าใหม่เขาว่าอย่างนั้น
เนาะ แปลว่าอะไร เขาใช้คำว่าเป็นผัวเมียแสดงว่าเขาต้องแต่งงานเนาะไหมเนาะ
แบบว่าจดทะเบียนเนอะไม่ใช่แค่เป็นแฟนถูกไหมแม่
สามีดาราคนนึงควงผู้หญิงอื่น
มันไม่มันใบ้อย่างนี้มันจะพูดมันไม่ใบ้อะนึกออกป่ะ เมื่อก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวนะการไปวัดบางทีอาจจะเป็นแค่แบบพี่น้องบังเอิญเออหรือเปล่า
คือมันไม่จำเป็นต้องควงกันไปในฐานะแฟนหรือเปล่า
หรือยังไง หรือว่าเขาดูควงกันไปแบบกระหนุ่งกระหนิงกับแฟนเหรอไม่รู้ คือตอนนี้
มันมีหลายข่าวที่ออกมาบอกว่ามีคู่ดาราเลิกกัน

แต่นี้ใช้คำว่าผัวเมียเลิกกันแต่ไม่รู้คิดว่าเป็นคู่เดียวกันหรือเปล่าไง

ใช่แต่พอความหมายเขาเป็นใช้คำว่าสามีภรรยาอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนละคู่
อาจจะเป็นแต่งงานออกหน้าออกตามีการจดทะเบียนสมรสมีงานใหญ่โตไปแล้วไง
แต่ถ้าเกิดเป็นดาราเลิกกันที่เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเลิกกัน
ก็คิดว่าไม่น่าจะใช้คำว่า เออ เพราะว่าอีกคู่หนึ่งเขาไม่ได้ไปที่วัดไง โอ้ไม่ได้คุณ พักก่อนค่ะ เขาไม่ใช่อันนั้น อันนั้น เขาไม่ใช่คำว่าผัว เมียเขาเป็นคู่อื่นเขาไม่ได้ไปแถววัดสามเป็น สามีภรรยาคู่ไหนล่ะ ฉันจะไปคุยกับคน อื่นเขาก็รู้ เรื่องมาก

แบบป่าป่าดงดงไพรๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เข้ามันก็ไม่เชิงป่ามันเป็นสถานที่มันมีป่า เข้าป่า

เอามาพูดถึงคู่ที่เขาสดชื่นแล้วเขากำลังจะสร้างครอบครัวกันดีกว่าค่ะคุณคะ
มาพูดถึงน้องคิมเบอร์รี่ค่ะ
คิมเบอร์รี่ในตอนนี้แย้มข่าวดีวันวิวาห์ออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็กำลังจะดูเรื่องของเสื้อผ้าที่เป็นชุดเจ้าสาว
ซึ่งพอรู้แล้วเนี่ยเราจะอึ้งกันไปเลยนะคะคุณขา
ขึ้นแท่นเป็นเจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วนะคะ

ตอนนี้ก่อนหน้าที่จะบินไปแพ Paris Fashion Week นะคะ
ก็เลยบอกว่าถือโอกาสไปลองชุดซะเลยค่ะคุณขา
โดยที่คุณคิมเบอร์รี่เนี่ยเปิดเผยบอกว่า
ได้ไปลองทุกชุด อะเน้นด้วยนะทุกชุดที่คาใจ
คือแสดงว่ามีการติ๊กเอาไว้แล้วนะว่าอยากจะไปลองชุดไหนบ้างนะคะ
มีชุดที่ไปจองเอาไว้แล้วแล้วก็บางชุดที่เล็งเอาไว้
ซึ่งตอนนี้ชุดเกือบครบแล้ว
เพราะว่าอะไรคะที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของชุดแต่งงานเนี่ย
เป็นเพราะว่าเราผ่านฉากแต่งงานมาเยอะแล้ว
ก็เลยไม่อยากจะใส่ชุดอะไรที่ให้มันเหมือนกับอีเวนต์
อันนี้เข้าใจนะในฐานะเป็นผู้หญิงด้วยกัน พี่เข้าใจเลยนะ
ชุดทั้งหมดเนี่ยคุณคิมเบอร์รี่บอกว่ามี ห้า ชุดค่ะ
เมืองนอก สอง ชุด ในไทย สอง ชุด แล้วก็เป็น after party อีก หนึ่ง ชุด
ซึ่งคุณหมากยังไม่เห็นเพราะอยากให้เขาได้ร้องไห้
เพราะอยากเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
ส่วนชุดของหมากก็จะต้องสั่งตัดเอา เพราะว่าทำเร็วไม่เหมือนกับของผู้หญิง
โรแมนติกอะฮะ มิ้น

ทำทุกถ่ายรูปแบบสัมภาษณ์สื่อ
หนึ่งชุดแต่งงานจริงหนึ่งแล้วก็ after party หนึ่ง แสดงว่าประมาณสามชุด อ๋อ โอเค

มันเป็นความสุขครั้งหนึ่งของชีวิตเราเราต้องทำทุกอย่างให้ perfect
แต่ดาราเกาหลีเวลาแต่งแต่งงานนางก็เปลี่ยนชุดเยอะๆมา
เท่าที่ เขาจะเป็นเรียบๆอะพี่มดเป็นชุดแบบ ไม่เอามันมีแต่ภาพ
บอกงานไทยเนี่ยจัดอลังการอ๋องานอินเดียจัดอลังการกว่าเรา

ลองใครมีโอกาสจัดงานแต่งงานอินเดีย
เขาบอกปีนึงคุณจัดได้สี่งานนะ

เขาบอกว่าความฝันสูงสุดของการได้เป็นติ่งอะค่ะ

นางชอบเกาหลีนางชอบดูซีรีส์ ชอบ

กระหนกการจุนทองนะคะคนนี้เขาก็มีผลงาน
ละครดังพรมลิขิตรักพ่อยุ่งลุงไม่ว่าอุบัติร้ายอุบัติรักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผลงานใดก็ไม่เท่าภาพถ่ายภาพนี้
คือเซลฟี่แบบสนิทสนมชิดเชื้อมากเพราะว่าแต้มบุญอันสูงส่งนี้ส่งให้เธอได้ไป
ถ่ายโฆษณาขนมบิสกิตของประเทศอินโดนีเซียร่วมกับลีมินโฮ
ก็คือชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วแหละ ดูทรง

แบบว่าเนาะความแต้มบุญ
หน่อยเนอะ นี่ค่ะ เกิดยี่สิบสองมิถุ
ห้าปีครับ สามสิบห้าก็ยังอู้ยังหน้าเด็กอยู่เลย ใช่เขาบอก
อีกหนึ่งเรื่องเพื่อนมะดำเองที่ขายไก่ย่างใช่ไหม
ใช่เลยค่ะคุณ ขาเขาบอกว่า ไอ้ก๊อฟ ก๊อฟเอ๊ะก๊อฟ
ชอบเปิดตัวมีแฟนแล้วเนาะ

ล่าสุดเอาคนใกล้ตัวหนูไปเจอไปทำบุญ

ใช่นางไปเหนือแล้วนางก็พากันแบบเดินขึ้นวัด

ชาวบ้านก็สะกิดกันใหญ่ไงลูกอะลองลูกอะลอง

เพราะว่าแกเล่นทำละครแล้วแกเล่นเองทุกเรื่องไงอีก๊อฟไอ้คุณก๊อฟลืมไป
อังกฎ๓ภาค๒ช่อง

ไก่ย่างก็ยังอยู่ทุกฉาก ทุกตอนใช่เลย

ตอนนี้ก็คือเปิดแล้วนะคะ
ไก่ย่างอ่องกอค่ะคุณ คะเป็น ราคาเลิศไหมล่ะเห็นไหมล่ะ

เห็นไก่ย่างปั๊บนี่มีคนเข้ามาดูถึง

มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วต้องอร่อยแน่นอน

จากในจอเราจะได้ชิมกันจริงแล้วนะคะ
ละครมีไม่ทำนะมึงเนาะมานั่งขายไก่ ย่าง ขายไก่ ย่าง

แล้วก็ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กับข่าว
ที่ยังมีการรายงานสดเข้ามานะฮะ

ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป